คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่ชาวกาญจนบุรีกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันมากในขณะนี้
ก็คือเรื่องที่รูปปั้นสิงที่อยู่หน้าสารหลักเมืองได้ล้มแล้วก็พังเสียหายนะครับ
โดยเชื่อว่าเป็นฝีมือของคนนี่แหละที่มาก่อเหตุนะครับ
อย่างไรก็ตามทางจังหวัดสันนิษฐานว่านี่เป็นฝีมือของคนวิกลจริตในพื้นที่นะครับ
ขณะเดียวกันก็มีบางส่วนนะครับมีชาวกาญจนบุรีบางส่วนที่มองว่านี่อาจเป็นอาถรรพ์ที่เกี่ยวข้องกับการสาบานในคดีหวยสามสิบล้านบาทที่เกิดขึ้นก็ได้
ไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ

แต่ความรู้สึกมากสิ่งที่เราเคารพนับถืออยู่เป็นพ่อเมืองของเรา
ใช่เพราะเขาสการะบูชากันทั้งเมือง

แปลกใจค่ะเพราะว่าก็หนักอยู่นะคะ

ค่ะเพราะว่าเห็นมีข่าวว่าลมพัดหรือว่ามีใครมาทำลาย
ส่วนตัวคิดว่าน่าจะพวกก่อกวนหรือเปล่า
ชาวเมืองกาญจนบุรีต่างพากันตั้งคำถาม
หลังมีการเผยแพร่ภาพถ่ายของรูปปั้นสิงสี่ตัว

ล้มพังเสียหายว่อนไปทั่วสังคมออนไลน์
ว่าใครหน้าไหนที่กล้าทำลายบริวารของเจ้าพ่อหลักเมือง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับเมืองกาญจนบุรี
และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเมืองกาญมา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ปี
อาจเป็นเพราะอาถรรพ์คำสาบานจากคดีลอตเตอรี่สามสิบล้าน
ที่ก่อนหน้านี้ลุงจรูนท้าครูปรีชาให้มาร่วมสาบาน
ณสถานที่แห่งนี้เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยาน
และลงทันคนสร้างเรื่องเท็จ
ทีมข่าวลงพื้นที่เพื่อหาคำตอบ
พบชาวบ้านใกล้เคียงให้ข้อมูลว่า
เวลาตีสามเข้าเช้าของวันอังคารที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
ไม่พบความผิดปกติใดกระทั่งให้หลัง
นั้นเพียงหนึ่งชั่วโมง จึงทราบข่าวว่ารูปปั้นสิงห์สี่ตัว พังล้มกระจายเกลื่อนหน้าศาลหลักเมือง นี่คือสภาพความเสียหายของรูปปั้นสิงห์ที่พังลงมานะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ได้นำมาเก็บรักษาไว้
ภายในสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองกาญจนบุรีค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากตัวบุคคล

ที่ทำให้รูปปั้นสิงห์ได้รับความเสียหายค่ะ
หน่วยงานที่ดูแลพื้นที่อย่างนางเบนเจวันเปรมประยูน
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาญจนบุรี
ได้ออกมาให้ข้อมูลตามข้อเท็จจริงว่า
เป็นฝีมือของคนวิกลจริต
ที่ชาวบ้านต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ช่วงกลางดึกมักจะพบเดินไปทั่วศาลหลักเมืองอยู่บ่อยครั้ง
พร้อมขอสังคมอย่าถือสาว่าร้ายกับคนวิกลจริต
แต่ถ้าว่าสังคมออนไลน์มองว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับ
ซึ่งหลังจากนี้คงต้องรอคณะกรรมการศาลหลักเมือง
พิจารณานำรูปปั้นไปประดับใหม่ให้เสร็จสมบูรณ์ตามเดิม
เพื่อให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับประชาชนต่อไป
กฤษดาราบรื่นถ่ายภาพ ระวีการแก้ววิจิตร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน